เจ้าแม่ตะเคียนแล้วรู้ไหมเขาเอาอะไรไปถวาย เขาเอาแมส เอาแมสไปถวาย อะไร ชุดไทย
เจ้าแม่ตะเคียนปะโถพระคุณแม่คุณเอ้ย กูยังไม่หายากชิบเป่งเลย เอาไป ถวายเจ้า พ่อเจ้าแม่ ตะเคียน นี่ ผู้สื่อข่าวเขารายงานนะฮะบริเวณสวนแปดสิบพรรษา โอ้ย ตายแล้วเอามา เอามา ให้โรงพยาบาล
เขตเทศบาลตำบลกบินอำเภอกบินบุรีจังหวัดประจินบุรี
นะครับเขาบอกว่ามีต้นตะเคียนชื่อว่าแม่ย่าโอรส
แม่ย่าพันธิไรมีกุมารจุกแดงจุกทอง
แล้วก็มีบรรดานักเสี่ยงโชคเนี่ยนะฮะ
นี่ นำเอาผลไม้เก้าอย่างรวมทั้งน้ำเขียวน้ำแดง
พร้อมกับหน้ากากอนามัยเนี่ยมาถวายนะครับ
นอกจากนี้เนี่ยยังได้ขอพรจากเจ้าแม่ตะเคียนแห่งนี้

เพื่อขอพรให้คนไทยเนี่ยรวมทั้งโลกที่ตกอยู่ในสภาวะวิกฤต
จากโควิด สิบเก้า อยู่ในขณะนี้เนี่ยนะฮะ
ดูสิฮะนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
คือการคือเขาเอาหน้ากากอนามัยเนี่ยไปปิดให้กับหุ่นแม่ตะเคียน

เพื่อให้นักเสี่ยงโชคที่มาขอพรนั้นได้ตระหนักว่า
แม้แต่แม่ตะเคียนเนี่ยยังไม่ปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า เลย
รวมทั้งไม่ให้ใครเนี่ยนะฮะทำกิจกรรมใดทั้งสิ้น
ไม่ว่าจะเป็นร่างทรงที่มีคนรวมกลุ่มจำนวนมาก
แล้วก็เป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับ
เพื่อสนองนโยบายการของกรมควบคุมโรคติดต่อ
ด้วยการสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกคน
นอกจากนี้นะครับยังมีครอบครัวบัวทองนะฮะ

แล้วก็เพลงย้อนยุคนะครับเพื่อเตรียมถวายกับแม่ตะเคียน
หลังจากที่บนเอาไว้นะครับว่าถ้าโควิด สิบเก้า
รวมทั้งเพลงย้อนยุคมาแสดง
ฝากบอกทางหมู่บ้านนี้ด้วย
ถ้าโควิดมันไปจริง

หายไปจริงจากประเทศไทยเนี่ย ผมจะไปลำที่นี่ให้ พูดว่าภายในเท่าไหร่

ใส่ชุดไก่ด้วยนะมีขนขน

ผมเคยใส่แล้วตอนผมถ่ายเรื่องดาวเรือง

ไอ้วันผมเคยใส่เดี๋ยวมันจะไปลำให้เลยเจ้าแม่ตะเคียนเนี่ย

แม่ย่าโอรสแม่ย่าพันธิไลถ้าโควิดอีกสามเดือน

ผมจะไปลำด้วย เมษาพฤษภามิถุนา